ช่วงนี้นะคะมาดูภารกิจนายกรัฐมนตรี
นะคะตอนนี้เดินหน้าเต็มสูบแล้วนะคะ
หมายถึงการทำงานทั้งหมดทุกคนน่ะเหรอ?

ผ่านมาเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีบอกว่า
นี่เป็นปัญหาใหญ่ของชาวกรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะวันนี้ก็ลงพื้นที่สามจุดด้วยกันนะคะ
ซึ่งพื้นที่นี้เวลาฝน ตกลงมาโอ้โห รอ การ ระบายมีหลายอย่าง เลย นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วรอนานด้วยหลายชั่วโมงด้วยนะคะก็เลยต้องลงไปก่อนนะคะ
บริเวณนี้จุดแรกก็คือก่อสร้างบ่อหน่วงน้ำซอยอมริน๓
บ่อรับน้ำไปคลองบางบัวแล้วก็ที่แยกเกษตร
ไปกันหลายคนเลยนะวันนี้นะคะมากันพร้อมเลยใช่ค่ะอ่าอันนี้เป็น
มากันพร้อมหน้าพร้อมตานอกจากนายกรัฐมนตรีแล้ว
ก็มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มีผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองก็มารอรับแล้วก็บรรยายสรุป
ผลต่างให้ฟังนะคะจุดไหนเป็นยังไงระบายน้ำอะไรยังไง
และนายกรัฐมนตรีถือไมค์แบบนี้นะถามตอบถามตอบ
ให้ได้ยินกันดังไปเลยตอบผิดคือผิดนะคะ
นายกบอกว่าทุกภาคส่วนนะต้องช่วยกันบูรณาการร่วมกัน
การทำงานรัฐบาลนี้จะปล่อยให้ประชาชนเป็นทุกข์ไม่ได้
คนต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เครื่องมือต้องพร้อมร้อย
เจ้าหน้าที่ต้องพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีปัญหาปุ๊บชาร์จตัวเข้าถึงพื้นที่เลย

ค่ะนี่เป็นภาพนะคะผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ

ไปลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในกรุงเทพ
โครงการก่อสร้างบ่อหน่วงน้ำใต้ดินอันนี้ชื่อเต็มเขานะชื่อแบบถูกต้องนะ
บริเวณสถานีตำรวจนครบานบางเขนเลยนะ
จุดนี้เรียกว่าเป็นการก่อสร้างบ่อหน่วงน้ำที่ซอยอมรินทร์สาม
จุดที่สองคือบ่อรับน้ำที่ปลายคลองบางบัว
จุดนี้เพื่ออะไรก็เพื่อจะดึงน้ำฝนที่มันท่วมขัง
แถวแถววงเวียนบางเขนมากักเก็บไว้ในบ่อหน่วงน้ำ
วงเวียนบางเขนมีอุโมงใต้ดินด้วย
ถ้าสมมุติว่าฝนตกลงมาน้ำมันจะไปอยู่กันที่บริเวณอุโมงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ก็เลยจะต้องดูพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ต้นเลย

ฝนหยุดตกเนี่ย เขาอยากจะให้ระดับน้ำในคลอง มันต่ำ ลงอันนี้มีมีแบบ
ก็เลยจะต้องก่อสร้างจุดนี้แล้วก็ให้ความสำคัญจุดนี้นะคะ
หลังจากนั้นก็จะสูบน้ำที่เก็บไว้ระบายลงคลองบางบัวอีกส่วนหนึ่งระบายลงคลองรางอ้อรางแก้ว
จุดนี้เสร็จปุ๊บไปต่ออีกหนึ่งจุดค่ะ
ลงพื้นที่ตรวจโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
ตรงนี้ก็มีอุโมงเหมือนกันที่แยกเกษตรศาสตร์
เป็นโครงการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบระบายน้ำตามแนวถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ
นายกรัฐมนตรีว่าไงนายกบอกว่าแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
บอกว่าแผนทุกอย่างจะต้องบูรณาการร่วมกัน

จะปล่อยให้น้ำท่วมหรือใช้คำว่ามีน้ำรอการระบาย

ถ้าจะรอก็รอให้มันสั้นลงหน่อย
อย่ารอเยอะอย่ารอนานแล้วไม่อยากให้เป็นแบบนั้นแล้ว
อยากให้ร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำ
ทั้งระบบโดยเฉพาะเรื่องของการจราจร
จะต้องพร้อมเช่นเดียวกันถ้าฝนมันตกลงมา

เพราะฉะนั้นตำรวจจราจรก็ต้องพร้อมเช่นเดียวกัน
ในการควบคุมแก้ไขปัญหาจราจรที่เกิดขึ้นช่วงฝนตกนะคะ
ฟังเสียงนายกค่ะ ถ้าเราไม่ทำแบบใหม่แบบนี้มีทางแก้ปัญหาได้นั่นนี่คือหลักการ
บริหารจัดการน้ำซึ่งต้องดูแลทั้งระบบนะ วันนี้ก็เป็นห่วง ต่างจังหวัดเหมือนกันนะ มีปัญหาทั้งอะไรวาตภัยพายุเนี่ยจะหมดพรุ่งนี้มั้ง พายุมูลใช่ไหมพรุ่งนี้คงจะเบาบางลงค่อยชั่ว

ว่ามันมีปัญหาทำไมน้ำไม่เก็บน้ำไม่ได้เกิด

ฝนมันตกทิ้งช่วงฝนตกสั้นลงอะไรมันจะตกใต้เขื่อน

ที่ติดตามไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีด้วย

วันนี้เนี่ยนอกจากจะไปดูภารกิจนายกรัฐมนตรีแล้ว
อีกหนึ่งคำถามที่คุณสิริวัลจะไม่ถามไม่ได้เลยก็คือ
โผล่คณะรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์สองเสร็จแล้วหรือยังคะ
ขึ้นทูลเกล้าหรือยังคะก็ถามหลากหลายคำถาม

นายกรัฐมนตรียืนยันเลยนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยโผล่คณะรัฐมนตรีได้นำรายชื่อทูลเกล้า
เป็นที่เรียบร้อยแล้วใจเย็นทุกอย่างเป็นไปตามกรอบเวลา
ทีนี้อีกหนึ่งคำถามที่คุณสิริวัลถามก็คือ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าเนี่ย
ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
นายกรัฐมนตรีบอกว่าเฮ้ยสื่อคิดเองหรือเปล่า
ไม่จริงมั้งไม่น่าจะจริงมั้งสื่อนั่งเทียนเขียนข่าวไปเอง
ถ้าเกิดว่าโปรดกล้าวลงมาแล้วรายชื่อมันไม่เป็นตามนั้น

ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานถามกลับนะคะว่า
สื่อคนไหนจะรับผิดชอบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นการมองว่าให้ตำแหน่งนี้
เพราะเป็นการปูนบำเน็ตในหน้าที่การประสานงาน